ที่มีทีวีดิจิทัลมีการคืนช่องกันไปแล้วก็มีการเลิกจ้างพนักงานกันมากมาย
ล่าสุดมีการรวมตัวกันไปยื่นต่อกศธชนะครับให้เยียวยาเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
เพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพใหม่ให้กับพนักงานในองค์กรสื่อที่ถูกเลิกจ้างไปครับ
ประสานงานและก็ติดตามข้อมูลสถานการณ์ในอุตสาหกรรมสื่อมวลชน
ซึ่งตั้งมาจากองค์กร วิชาชีพสื่อมวลชนซึ่งประกอบไปด้วยสภาพแรงงานกลางสื่อมวลชนไทย
สมาคมนักข่าววิทยุแห่งและโทรทัศน์ไทยนะครับสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
สภาวิชาชีพนักวิทยุและโทรทัศน์ไทยและสภาการหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยครับ
ไปยื่นหนังสือต่อเลขาธิการกศธชเพื่อให้ช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการวิชาชีพสื่อสารมวลชน

ให้ผู้ประกอบการพิจารณาการเลิกจ้างลูกจ้างด้วยความรอบครอบเป็นธรรม
กำหนดมาตรการให้ความช่วยเหลือลูกจ้างที่ถูกเลิกจ้างเป็นเงินพิเศษไม่น้อยกว่าสามเดือน
เพื่อให้เป็นค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพใหม่
เหนือจากค่าชดเชยเลิกจ้างตามที่กฎหมายกำหนด
ให้ผู้ประกอบการที่ยังคงประกอบกิจการอยู่ทำสัญญาการจ้างงานให้เป็นธรรม
ให้กองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม
เพื่อประโยชน์สาธารณะ สนับสนุนงบประมาณในการจัดฝึกอบรมพัฒนาวิชาชีพให้กับพนักงานที่ได้รับผลกระทบ
เขาก็รับไปในการพิจารณาต่อไปเยียวยาให้กับพนักงานที่ถูกเลิกจ้างทั้งหมดนะครับ